จากฟุตบอลนะครับมาดูเรื่องราวหมัดมวยกันหน่อย

เขาบอกว่าเสาร์นี้นี่ดุเดือดแน่นอน
เพราะว่าเป็นมวยหมัดเจอกับมวยเข่า

เพราะเขาบอกว่ามุมแดงเนี่ยไม่ค่อยชอบเข่าสักเท่าไหร่ครับ

แก้ทางมวยว่าอย่างไรในไฟล์นี้นะครับ
ไปเริ่มกันที่ฝั่งมุมน้ำเงินกันก่อน
ก็ซ้อมอยู่ที่จังหวัดชนบุรีค่ายมวยเอกบางไซ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ
ญาติเนี่ยไม่ค่อยชอบหมัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เลย ยกลูกเหล็กเสริมช่วงนี้เลยใช่ไหมพี่เหลืองนะ
เกือบยี่สิบโลนะ โอ้เกือบยี่สิบโล
โอ้เราใช้ปากกัดแล้วยกขึ้นมาอย่างนี้นะ
โอ้หนักนะครับคุณผู้ชมครับขนาดยกนี่ยังยกไม่ค่อยไหวเลยนะครับ
ไฟล์นี้ก็เต็มที่เต็มถังแน่นอนนะเจอกับราชสิงห์
เอาไงดีล่ะเจอมวยตัวนี้
ผมมองต่อยต่อยต่อยได้คือเขาไม่ชอบเข่า ครับ
เขาเป็นมวยหมัดมีศอกแต่หมัดไม่แรง
อะฮะ แต่เขาแพ้ มวยตรงนี้มันต่อยง่าย ผมมองมองหน้าแล้วแทงเอา
ที่ทายาทมีเข่าไปฝากแน่นอนเดี๋ยวดูครับว่าราชสิงห์จะแก้ทางมวยยังไง

ไปติดตามบรรยากาศที่ค่ายโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ยกสามยกสี่เขาเดินมาแทงเข่าทำยังไงครับ
ครับมีขวางหน้าแล้วก็ศอกครับ
ก็ขวางหน้าไว้ไม่เล่นด้วยมีศอกมีหมัดเสริมไหม

ก็เครื่องหมายการค้าของไล่สิงห์อยู่แล้ว
มีทั้งหมัดมีทั้งศอกนะครับ

ว่าถ้าโดนหมัดโดนศอกไปนี่ถึงน็อกได้เลยไหมครับอาจารย์
ยกสามครับน่าจะมีซุดมีนับครับ
สุขภาพร่างกายของเขาเขาจะดูแลจากโค้ชที่มีความชำนาญในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา
ไม่ว่าจะเป็นท่านประยุงศักดิ์รักษัตริย์หรือเพิกพึ่งปัญญานะครับ
ท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลนักกีฬานะครับอยู่ตลอดเวลา
คาดหวังว่าราชสิงห์ของเราจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้แน่นอนครับ
การแก้ทางมวยไม่ต้องห่วงนะครับเข้มข้นแน่นอน
การบำรุงก็ฟิตซ้อมถึงอย่างที่ท่านผอว่าไว้นะครับ
ดูครับว่าใครจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
แล้วเจอกันเสาร์นี้นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ
มาแน่นอนนะครับสำหรับเสาร์นี้มวยรุ่นใหญ่ด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ
ครับมวยไทยรุ่นใหญ่อย่างนี้เนี่ยก็หาดูได้ก็ต้องเวทีมวยไทยรัฐนี่แหละนะครับ
น็อกแน่ใช่ไหม เอางั้นเลยเหรอเดี๋ยวจะหาว่าอีกฝ่ายไม่แข็งแรง
รอติดตามดูนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะสนุกทั้งห้ายกแน่นอนนะครับ